คุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศมาหาอะไรอร่อยทานกันดีกว่านะคะ
จังหวัดอุทัยธานีเขามีร้านหมูสะเต๊ะคุณอ้อ
เขาบอกขายดีจนต้องจับบัตรคิวกันเลยล่ะ
คุณผู้ชมติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
อยู่ที่นี่น่ากินมากคุณค่ะร้านหมูสะเต๊ะคุณอ้อนะคะ
อยู่ที่ถนนคนเดินตรอกโรงยาเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะจ๊ะ
เขาบอกเป็นสูตรดั้งเดิมจากรุ่นคุณแม่
ใช้เครื่องหมักตามสูตรสืบทอดกันมา
แล้วก็จะต้องเอาไว้ในช่องแข็งหนึ่งสัปดาห์
แล้วค่อยมาย่างด้วยเตาถ่านร้อนแบบนี้
เห็นไหมคะน่าอร่อยมากแล้วกลิ่นน่าจะโชยไปเลยอะ
คือจะบอกงี้ว่าใครที่จะอุดหนุนต้องรอบัตรคิวนะ
เพราะว่าคนเยอะมากจริงเพราะเขาเนี่ยย่างแบบนี้เลย

ลูกค้าที่ไปยืนบอกว่าโอ้โหเฝ้าร้อยถึงเย็นวันเสาร์มาก

จะได้ลิ้มลองความอร่อยของร้านนี้สักที
ถ้าพลาดต้องรอสัปดาห์หน้าเลยคุณ
ผมบอกนิดนึงได้ไหมว่าเนี่ยเป็นหมูสะเต๊ะที่ผมชื่นชอบ
เพราะไอ้ท่อนสุดท้าย มันจะเป็นมัน
เออนั่นแหละไอ้ตรงนั้นแหละ ล่างสุดนะ อร่อย
เคเดี๋ยวฉันกินเนื้อแล้วเอามันไว้ให้คุณนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าคุณอ้อเจ้าของร้านเนี่ย
ขายหมูสะเต๊ะเฉพาะช่วงเย็นวันเสาร์
ที่ถนนคนเดินตรงนี้ตรอกโรงยาเท่านั้นวันเสาร์เท่านั้น
วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นไม้นะ
ราคาชุดดีกว่าเริ่มต้นสิบไม้เจ็ดสิบบาทนะครับ
พร้อมกับน้ำจิ้มเนาะก็จะมีน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มอาจารย์ของเขานะ
ขายตอนเย็นนะคะสามโมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ
ใครมาแล้วกลัวไม่ได้ทานก็เข้าไปสั่งได้ไปดูกันได้
เฟซบุ๊คหรือเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้นะจ๊ะ
จ้ายิ่งช่วงนี้อากาศดีไปแวะอุทัยแวะตลาดเช้าอย่างนี้ดีเลย

ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยละกันคุณผู้ชม